คุณผู้ชมคะตอนนี้ใครที่ยังติดป้ายแดงอยู่

ใครที่ยังติดป้ายแดงอยู่คุณผู้ชมรีบไปจดทะเบียนซะนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ระยะเวลามันไม่ได้นาน

เพราะว่าถ้าใครที่ใช้ป้ายทะเบียนสีแดงหรือว่าป้ายแดงเกิน สามสิบ วัน
ตำรวจเขาจะถือว่าจงใจเลี่ยงภาษีนะคะ

ซึ่งเรื่องนี้กรมการขนส่งทางบกออกมาเตือนแล้ว
เพราะว่ากฎหมายที่ได้เสนอให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติ

คาดว่ากลางปีนี้น่าจะบังคับใช้ได้แล้วค่ะ
อธิบดีกรมการขนส่งทางบกนายสนิทพรหมวงศ์ก็บอกเลยนะคะว่า
การรวมพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพุทธศักราช สองพันห้า
เข้ากับพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ย
เพื่อยกเลิกเครื่องหมายพิเศษหรือว่าป้ายแดง
ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
โดยจะกำหนดให้รถยนต์ใหม่ทุกคันต้องจดทะเบียนให้เสร็จสิ้น
ก่อนใช้งานบนท้องถนนแล้วก็ก่อนที่กฎหมายฉบับใหม่จะบังคับใช้ด้วยค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะกรมการขนส่งทางบก
จะร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช้มาตรการกวดขันป้ายแดงอย่างเข้มข้นขึ้น
หากพบว่ามีการใช้ป้ายแดงเกิน สามสิบ วัน ถือว่าใช้รถที่ยังไม่จดทะเบียน มีความผิดตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุท
ศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หก จะโดนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เพราะว่าป้ายแดงเนี่ยคือแผ่นป้ายที่ออกให้ทดแทน
เพื่อให้รถยนต์สามารถใช้งานบนถนนได้ชั่วคราวเท่านั้น
ส่วนใครใช้ป้ายแดงปลอมก็มีความผิด
ตามกฎหมายฐานใช้เอกสารราชการปลอมนะคะ
โทษจำคุกหกเดือนถึงห้าปี
แล้วก็ปรับสูงสุดที่ หนึ่งหมื่น บาทด้วย
ตอนนี้มีรายงานระบุออกมาแล้วนะคะว่า
ถ้าสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีความเห็นชอบ
พรบฉบับนี้คาดว่าจะเริ่มบังคับใช้ได้จริง
คือมิถุนายนนี้ค่ะ